จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะมีสมาชิกอบตที่สามชุก
ตอนนี้ทุกข์หนักมากเพราะว่าเจอแก๊งค้ายาบ้าตามไล่ฆ่า
ก็เลยขอให้ท่านผู้ว่าช่วยจัดการให้ที

ใช่ฮะระดับสมาชิกอบตสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี

ถึงขั้นต้องขึ้นป้ายวอนขอความช่วยเหลือ
จากผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะอะไร
โดนแก๊งค้ายามาตามฆ่า

ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีนักค้ายาเขามาส่งยา

แล้วไปมาไอ้แก๊งนั้นโดนตำรวจจับ
พอโดนตำรวจจับมันก็เลยคิดว่า

ของสมาชิกอบตคุณจินดาที่ว่านี้
ในพื้นที่ของอำเภอสามชุกนะฮะไป

นี่ระดับอบตยังเจอขนาดนี้

แต่วอนขอความเห็นใจจากผู้ว่าสุพรรณบุรี
เดี๋ยวฟังจากอบตจินดา พวกเสพยา
คายาครับอันทภานอย่างเดียวครับจ้องจะฆ่า ขู่ฆ่าอะไรต่างๆนานาทุกอย่างครับชีวิต
ผมและครอบครัวจะอยู่กันยังไง หากไม่มีหน่วยงาน ที่ รับผิดชอบมาช่วยมาเข้าดูแลเนี่ยจะปล่อยชีวิต
ผมไว้ยังไงหรือจะต้องปล่อยให้พวกขายยาเสพยามาฆ่าชีวิตผมก่อนถึงจะเข้าลงมาดูรอให้ผมตายก่อนยังไง
ไม่เห็นมีใครมาดูเลยหรือจะให้ผมตายก่อน เออเห็นใจนะ

พร้อมกับผู้บังคับการตำรวจภูทรสุพรรณบุรี

เดี๋ยววันนี้จะลงพื้นที่ไปที่บ้านของอบต.
ไปหารือกันหน่อยว่าตกลงแล้วเป็นแก๊งไหน

และจะช่วยเยียวยาแก้ปัญหายังไงได้บ้างนะครับ
วันนี้จะเริ่มไปคุยกับอบตจินดา